เรื่องราวดีที่อยากจะนำเสนอนะครับไปดูกับเธอคนนี้
โอ้โหนึกว่าขับขี่มอเตอร์ไซค์วิบากดูภาพสิครับ
เป็นคุณครูไม่ใช่เป็นนักบิดมอเตอร์ไซค์แข่ง
ไม่ใช่ครับแล้วเขาไม่ได้ มาขับขี่แบบว่าแข่งขันมอเตอร์ไซค์วิบาก
อย่างที่ผมแซวไปนะแต่นี่คือทางลงจากโรงเรียนของเขา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องทำกันแบบนี้นะครับ ทำไมวิบากขนาดนี้
แนะนำให้รู้จักก่อนแล้วกันคุณครูท่านนี้คือคุณครูสิริวัลสอนศิลปาวุฒิ
ซึ่งเป็นคุณครูในศูนย์การศึกษาเพื่อชุมชนในเขตภูเขาหรือว่าสสชบ้านโกจีโกนอำเภอ
ท่าสองอย่างจังหวัดตากครับ
โดยคณะคุณครูต้องขับขี่รถจักรยายนแบบนี้
เพื่อที่จะพานักเรียนเนี่ยซ้อนท้ายฝ่าสายฝนไปร่วมกิจกรรมแข่งขันวิชาการครับ

คือโรงเรียนเขาอยู่ไกลไงอยู่บนดอยอยู่บนเขาแบบนี้
ก็เลยต้องลงมาแล้วยิ่งฝนตกโอ้โห
คุณดูสิครับเส้นทางเป็นแบบนี้ครับ
แต่คุณครูเขาก็ไม่ละความพยายามที่จะพานักเรียนไปแข่งขันวิชาการนะครับ
เพราะว่าจุดที่เขาจัดการแข่งขันเนี่ยมันอยู่ไกลจากโรงเรียน
อยู่ที่อำเภอท่าสองยางซึ่งต้องเดินทางยาวนานกว่า ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียว

คุณครูนักเรียนก็บางทีเนี่ยนักเรียนซ้อนท้ายมาก็ต้องลงด้านข้างทางก่อน
แล้วก็ปล่อยให้คุณครูขับขี่ไปคนเดียวสักแป๊บหนึ่งเพราะมันอันตรายนะครับ
เป็นเรื่องราวดีแหละแล้วก็เป็นพลังให้หลายคนนั้นฮึดสู้
ส่วนที่วงกลมเอาไว้คุณครูท่านนี้ที่ผมแนะนำไปก็คือคุณครูสิริวัลนั่นเอง
นี่เป็นคุณครูที่น่ายกย่องจริงนะครับ

ตั้งใจนะที่จะพานักเรียนไปแข่งขันสอบวิชาการนี่แหละครับ
โอ้โหเจอกับเส้นทางที่มันลำบากลำบลขนาดนี้
แต่ก็มีความตั้งใจที่จะพาน้องหนูไปเพื่ออะไร
เพื่อโอกาสให้กับนักเรียนที่อยู่ตามภูเขาเนี่ยครับ
เขาได้มีโอกาสทัดเทียมเท่ากับนักเรียนที่เขาอยู่ในเมือง
แข่งขันวิชาการแบบนี้เป็นการเสริมสร้างทักษะ
แล้วก็เสริมไม่ใช่เสริมสิ
เสริมประสบการณ์ให้กับน้องนักเรียนด้วยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตเลยนะ
หาซื้อไม่ได้แน่นอนนะคะการไปผจญภัยแบบนี้
การเดินทางแบบนี้นะคะเชื่อว่าน้องที่ผ่านประสบการณ์นี้โตขึ้นก็ต้องเข้มแข็ง
แล้วก็เห็นคุณครูเป็นแบบอย่างเป็นไอดอลด้วย
คุณครูหลายท่านก็ทำมากกว่าความเป็นคุณครู
คือเสียสละทุกอย่างดูแลเด็กอย่างดีเลยนะ
คุณครูที่เขาทำแบบอย่างที่ดีแบบนี้
เราก็มานำเสนอให้เป็นกำลังใจให้กับคุณครูที่ทำดีทั่วประเทศนะครับ